กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของของกินอร่อยเด็ดรออยู่เพียบเลย
เดี๋ยวไปกันที่จังหวัดสุราธานีค่ะจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ได้ใส่ชาม
ก็เหมือนเป็นการผสมผสานสองจังหวัด ใช่ไหมราชบุรีกับสุราธานี ถูกต้อง
ไปดูหน่อย ไปดูค่ะ ให้ดูร้านก่อน
ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ใส่โอ่งถูกต้องแล้วนะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองระหว่างสี่แยกตาปานกับโค้งพันล้าน
หมู่สามตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เปิดขายกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ
แต่เดิมเนี่ยร้านนี้เขาจะขายอาหารเช้าแล้วก็ติ่มซำเมื่อสักครู่ที่เราเห็น

แต่เมนูใหม่ที่กำลังมาแรงก็คือก๋วยเตี๋ยวไข่ใส่โอ่งนั่นเองนะคะ

แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหม ทานกับไข่ต้มที่แบบว่าไม่สุกมาก น่าทานจังเลยอะ

เสียงต้องแบบนี้ค่ะ สูตรยิ่งเสียงดังยิ่งอร่อย
ซึ่งทางร้านนะคะเขามีการตกแต่งโต๊ะ
ด้วยโอ่งลายมังกรนะคะเพื่อเป็นจุดดึงดูดใจลูกค้าให้เข้ามาชิมก๋วยเตี๋ยวใส่โอ่งที่เป็นสูตรดั้งเดิมของครอบครัวมาจากจังหวัดราชบุรีสืบทอดกันมานานนับร้อยปีแล้วนะคะแต่ได้มีการประยุกต์
นำโอ่งลายหมูขนาดเล็กที่นี่ ลายหมู โอ่งลายหมู ปกติมีแต่ลายมังกร
มังกรอันนี้เป็นโอ่งลายหมูขนาดเล็กเราจะได้รู้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
น่ารักนี่ใบนี้แหละค่ะสั่งผลิตเฉพาะเลย
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเจ็ดนิ้วจากโรงงานผลิตในจังหวัดราชบุรีเลยนะคะ
เป็นโอ่งจริงนะคะอันนี้ผลิตมาจากราชบุรีเลย
เวลาเสิร์ฟก็จะใส่เส้นแล้วก็เครื่องในปริมาณที่เหมาะสมกับขนาดโอ่งที่ใช้
เพื่อให้ผู้รับประทานทานได้แบบอร่อยจุใจ
ในราคาโอ่งละห้าสิบบาทเท่านั้น ถือว่าถูกนะ ห้าสิบบาท
เพราะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้เล็กมาก
ทานหมดแล้วเอากลับบ้านด้วยได้ไหมโอ่ง
ต้องซื้อต่อค่ะดิฉันว่าห้าสิบบาทน่าจะได้แต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
โดยนายพัทรพลแซ่เอ้านะคะเจ้าของร้านเขาเล่าว่า
ตัวเขาเป็นชาวจังหวัดราชบุรี
เลยอยากนำก๋วยเตี๋ยวสูตรดั้งเดิมของครอบครัวมาให้ชาวสุราธานีแล้วก็ชาวใต้
ได้ลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวในโอ่งแบบนี้กันดูไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันค่ะ
ทำไมใช้โอ่งก็คือผมเองเนี่ยดั้งเดิมเป็นคนราชบุรี
แล้วก็อยากประยุกต์ให้มันดูเก๋ให้ดูแบบคือทำไงได้ให้การตลาดมันมาเร็วอะ
คือเราเชิญชวนให้มาดูความแปลก ความแปลกความใหม่
แล้วก็อีกอย่างก็คือ ย้อนยุค สมัยนี้คือ
จริงเราก็มาดูว่าราคาเราเนี่ย เหมาะสมที่จะให้คนงาน
โดยการตั้งราคาที่ ห้าสิบบาท แล้วเป็นโอ่งเลย
เราใส่ครบทุกอย่างเราก็ไม่ไม่เราบอกว่าทุกคนโดนไปองค์เดียวเนี่ย

เรียกว่าชิมไปโอ่งเดียวเนี่ยอิ่มเลยนะคะนี่เลยมีข้อความส่งมา
บอกว่าน่ากินจังดีกว่าใส่ชามพลาสติกหรือว่าโฟมด้วย

ถูกต้องแล้วแล้วก็มีสักครู่นี้มีคนส่งมาบอกว่าคุณชนะโดนไปโอ่งเดียวอิ่ม
แต่ถ้าคุณชนะต้องเป็นโอ่งมังกรค่ะถึงจะอิ่มโอ่งหมูนี่ไม่น่าจะอิ่ม

เห็นแล้วหิวด้วยนี่ดิฉันก็หิวค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็จากความแปลกใหม่ของก๋วยเตี๋ยวไข่ในโอ่งร้านนี้นะคะ
ก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างดีเขาบอกว่าในแต่ละวันค่ะ
ขายได้ประมาณสองร้อยโอ่ง

งละห้าสิบบาทสองร้อยโอ่งคูณกันเข้าไป
วันหนึ่งนี้รายได้โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
คือมันไม่ได้ขายเฉพาะรสชาติแต่มันขายไอเดียด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวนี้นะการขายต่างเดี๋ยวนี้ก็จะต้องมีการใส่ไอเดีย
ใส่ความคิดเก๋เข้าไปนะคะเพื่อเป็นการแบบเพิ่มมูลค่าให้กับของที่เราจะขายนั่นเอง
เอาละไปอีกที่หนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
ไอเดียก็กิ๊บเก๋ไม่ใช่ย่อยนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เลยครับ
ร้านนี้ชื่อร้านก็น่าสนใจก๋วยเตี๋ยวป้าหน้าหม้อ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเป็นยังไงไปดูครับ
เดี๋ยวนี่คือชามก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ?

ใหญ่มากเป็นไงล่ะ
เป็นขนาดชามก๋วยเตี๋ยวนะครับเห็นแล้วเนี่ยต้องร้องเลยนะ
โอ้ยกินยังไงหมด

ไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับก็คือคุณจิตนัดดาหลักคำ
อายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของร้านเตี๋ยวป้าหน้าหม้อ
ตั้งอยู่ในซอยสามสิบกันยาเขตเทศบาลนครราชศรีมานะครับ
ก็บอกว่าเพิ่งเปิดร้านมาได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น
แล้วก็สาเหตุที่ตั้งชื่อร้านเตี๋ยวป้าหน้าหม้อ
เพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกอายุมากแล้ว

ประมาณนั้นประกอบกับต้องยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าหม้อ
จึงคิดตั้งชื่อร้านให้เป็นที่สะดุดหูของลูกค้า
ที่สำคัญครับเป็นการสร้างจุดขายให้น่าสนใจนั่นเอง
จึงเลือกใช้ชามใส่ก๋วยเตี๋ยวขนาดจัมโบขนาดใหญ่นี่แหละ
มาใช้เสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวของร้านก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
คุณจิตนัดดาเนี่ยนะเขาบอกว่านำสูตรมาแบบพิเศษเลย
ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอนุสวรีชัยสมรภูมิ

ปกติชามละสิบห้าบาท แต่ก่อนนี้ถูกกว่านั้นอีกนะคะ เล็กไง

เป็นชามเล็กแบบคลุกรสชาติกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไร
บาทก็มีชามธรรมดาสามสิบบาทก็มี

แต่ถ้าใครยังไม่จุใจก็อย่างที่เห็นในภาพใหญ่สุดในราคาพิเศษ
ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท อันนี้ไม่แนะนำให้ทานคนเดียว
ถ้าคุณชนะอาจจะทานคนเดียวได้ คุณจะทาน ในชามนี้หรือว่าในโอ่งมังกร โอ้โฮผมก็ไม่กิน จุขนาดนั้น
โอ่งนะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้ไหม
ไม่ได้นะคนละร้านกันค่ะ
จากนี้นะครับเจ้าของร้านคุณจิตนัดดายังบอกอีกว่า
เตี๋ยวชามยักษ์ทางร้านเนี่ยต้องสั่งจากโรงงานเลยนะ
ผลิตทางภาคเหนือให้ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ
ขนาดความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบเซนติเมตร
ภายในชามชามใหญ่นะจะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดห้าเส้น
รวมมันทุก เส้นเลย เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ขาวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อ๋อนี่ไง นี่ไง
และวุ้นเส้นใครที่รักสุขภาพก็มีเหมือนกัน
นอกจากนี้ใส่เครื่องแบบเต็มเพียบเลยนะครับ
ถั่วงอกผักบุ้งลูกชิ้นหมูตุ๋นตับหมูสดและแคบหมู
ตายแล้ว
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปร้อนแบบเข้มข้นก็มี แบบน้ำใสก็มี
รวมไปถึงแบบน้ำตกแซ่บก็มีนะ
เลือกตามความชอบส่วนตัวเลย
เจ้าของร้านเขาแนะนำนะครับลูกค้าที่ไปคนเดียว
อย่าได้คิดสั่งก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เป็นอันขาด

เชื่อเถอะทานไม่หมดแน่นอนใหญ่ขนาดนี้
เพราะว่ามันทานได้ถึงห้าถึงหก
คน โอ้โห ห้าถึงหกคนต้องเป็นคนที่ทานจุด้วยนะดิฉันว่านะ เป็นไงล่ะ

เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมาได้แค่เดือนเดียวนะครับ
แต่เจ้าของร้านบอกว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย
ส่วนใหญ่จะมากันเป็นกลุ่มเพื่อนและเป็นหมู่คณะ
มาคนเดียวไม่ไหวหรอกถ้ากินใหญ่ขนาดนี้นะ

ขณะที่ลูกค้าทุกรายต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้

อร่อยแซ่บถูกปากคุณภาพเนี่ยสมราคา
โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์มันแปลกดี
ยิ่งแย่งกันกินเนี่ยมันยิ่งสนุก
ถูกมันจะยิ่งอร่อยเวลาแย่งกันทาน
อันนี้เรื่องจริงนะคือมันทานคนเดียวเนี่ยบางทีมันมันดูจ่อยๆดูกร่อยๆมันไม่อร่อย
แต่พอมาแย่งกันทานเนี่ยมันมี รสชาติเออจะแย่งกันลูกชิ้นฉัน เออแล้วก็แย่งกันคีบโอ้ย ประมาณนี้
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากเลยค่ะบอกว่าชามใหญ่มากใหญ่กว่านี้มีอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนมันมีใหญ่กว่านี้

เรียกว่าโอ่งว่าใหญ่แล้วนะเจอชามตาไก่อันนี้ใหญ่กว่าอีกใหญ่กว่าหน้าอีกค่ะ
ส่งมากันเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าน่าทานมากคือเราสองคนอ่านอยู่ดูไปด้วยยังน้ำลายไหลเลย
คุณผู้ชมที่ดูทางบ้านเนี่ยโอ้โหกลืนน้ำตาม

ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมค่ะตลอดกินนะคะจะพาไปดูเมนูที่ทำมาจากปลาชนิดหนึ่ง
ชื่ออาจจะแปลกนิดนึงชื่อว่าปลาลิ้นหมา
โอ้โห ลักษณะจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็จะนำมาทำเป็นเมนูอะไรได้บ้าง
ติดตามได้ในช่วงตลอดกินค่ะ
หลายคน ซึ่งเมนูปลาลิ้นหมานี้เป็นอาหารที่รับประทานกันเฉพาะในช่วงหน้าหนาวเท่านั้น
ข่ดักนั่นเอง ส่งผลให้ปลาชนิดนี้มีขายเฉพาะฤดูหนาว
และด้วยความที่หามาได้ยากนี่เอง จึงทำให้ปลาลิ้นหมามีราคาแพงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
และจะวางขายกันเฉพาะจุดตามตลาดสินค้าเกษตรบางแห่งเท่านั้น
ซึ่งลูกค้าที่นิยมเนื้อปลาชนิดนี้เมื่อพบเห็นต่างก็พากันเลือกซื้ออย่างถูกอกถูกใจ
ชนิดที่เรียกได้ว่ารุมซื้อกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ส่วนตามตลาดสดในช่วงนี้ก็ยังสามารถหาซื้อปลาลิ้นหมามาปรุงอาหารแสนอร่อยกันได้
ในราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท ซึ่งปลาสดๆแบบนี้วิธีการทำปลาก็ไม่ยุ่งยาก
เพียงแค่ควักไส้ขอดเกล็ดทำความสะอาดเท่านั้น
แม่คุณผู้ชมแม่ค้าบอกมาว่าปลาลิ้นหมาจะขายดีและขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่นาน
พร้อมแนะนำให้คุณผู้ชมที่ชื่นชอบการบริโภคปลารีบซื้อหากันไว้
เพราะจะมีโอกาสหาทานได้ในเฉพาะช่วงหน้าหนาวเท่านั้นจ้า
หน้าหนาวจ้ะ
หายากใช่ไหมครับ ราคาเป็นไงบ้างครับ หายากจ้ะ
ตอนนี้ขายอยู่สองร้อย
ต่อกิโลหนึ่ง จ้ะ
ทุกคนส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรครับ แล้วรสชาติเป็นยังไงฮะ
เนื้อมันจะหวานเพราะจะไปใส่เกลือทำเป็นปลาเค็ม
ถ้าปลาเค็มก็จะราคาแพง

ใช่ทอดกระเทียมพริกไทย
สำหรับเมนูที่นิยมนำปลาลิ้นหมาไปปรุงอาหาร
ก็หนีไม่พ้นการนำไปทอดกรอบ
และก็สามารถนำมาทำเมนูอื่นได้อีก

อย่างพ่อเชฟติคนนี้ แห่ง ร้าน มนรัก ราเมน ในอำเภอ เมืองชัยนาท พี่ครับปลา ลิ้นหมานี่ ส่วนใหญ่เขาจะ เอามาทำอะไรกันครับ
จะลองสาธิตให้ดูในวันนี้ทั้งสามเมนู
เริ่มจากเมนูปลาลิ้นหมาทอด
นำปลาที่ทำความสะอาดแล้วมาโรยเกลือและพริกไทย
บ้างในแนวเฉียงกับตัวปลา
จากนั้นนำลงไปทอดในน้ำมันท่วม
รอให้ปลาสุกมีสีเหลืองนวลเพียงเท่านี้
ก็จะได้รับประทานอาหารเมนูเด็ดกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเมนูปลาลิ้นหมาย่างซีอิ๊วก็มีขั้นตอนคล้ายๆกัน
เพียงแต่นำปลาไปย่างก่อนจะราดด้วยน้ำซีอิ๊ว
ขณะที่เมนูสเต็กปลาลิ้นหมาก็จะใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ในการทอดปลาแล้วโรยด้วยเกลือและพริกไทย
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ส่วนรสชาติของปลาลิ้นหมานั้น
จะมีความ อร่อย และ เนื้อนุ่ม ละมุน ลิ้นเลยทีเดียวล่ะค่ะ เอ่อสเต็กมาลิ้น หมา มาลิ้นหมาย่าง
จะเข้าใจผิดว่าปลาลิ้นหมาเป็นปลาตาเดียว
ปลาตะเดียวเป็นปลาเลี้ยงหมาครับ
ในภาษาญี่ปุ่นก็เรียกคล้ายๆกัน

ก็มีสเต็กปลาลิ้นหมา

แล้วก็เป็นปลาลิ้นหมาทอดครับ
ปลาลิ้นหมานับเป็นปลาประจำถิ่นของจังหวัดชัยนาท
พบมากที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยา

และหน้าประตูระบายน้ำมโนรม
ส่วนในพื้นที่อื่นจะพบบ้างประปรายเท่านั้น
โดยในแต่ละปีการซื้อขายปลาลิ้นหมา

จะมีมูลค่าที่หลายล้านบาท
ถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจสำคัญอีกชนิดหนึ่ง
และปัจจุบันทางราชการกำลังศึกษาวิจัย
เพื่อทำการเพาะเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ด้วย

คุณผู้ชมต้องหาโอกาสไปรับประทานกันนะจ๊ะ
ต้องหาโอกาสไปรับประทานจริงค่ะ
คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยนะคะว่า

หรือว่าบางคนก็บอกว่าอร่อยมาก
แล้วบางคนบอกว่าเคยทานแต่แบบแห้ง

แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือย่างซีอิ๊วแบบญี่ปุ่นหน่อย

น้ำลายไหลกันไปเลยช่วงนี้มีอีกไหมคะ?

ไปดูข้าวหลามครับข้าวหลามเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเป็นข้าวหลามที่เขาทำอยู่ในลูกมะ

อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีไปดูกันหน่อยครับ เป็นการประยุกต์ไง
อืมเป็นข้าวหลามในลูกมะพร้าวอ่อน ก็คือใส่ข้าวข้าวแล้วก็ เอาไปปิ้งเอาไปเผาแบบนี้เลยเหรอคะ ถูกต้อง

แต่ตอนนี้ก็มานั่งปอกมะพร้าวกันก่อนนะ
ขั้นแรกต้องปอกมะพร้าวก่อน
คุณผู้ชมครับนายตันติกรสุคุ้ม

ชาวบ้านบ่อฉลกอำเภอกาญจนดิต

เขาได้ไอเดียทำข้าวหลามมาจากมะพร้าวอ่อนนะครับ
โดยคนในครอบครัวก็ช่วยกันปอกลูกมะพร้าวน้ำหอม
ก่อนที่จะเจาะหัวเก็บน้ำมะพร้าว
แล้วก็ขูดเนื้อภายในให้ตกอยู่ในก้นลูก
จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวที่หมักสำหรับข้าวหลามลงไป
นำไปใส่เตาอบจนกลายเป็นข้าวหลามในมะพร้าวอ่อน

เคยทำงานเป็นพนักงานในคลังน้ำมันนะครับ

ซึ่งมีอาชีพทำข้าวหลามมาตั้งแต่รุ่นทวด

จากนั้นเนี่ยก็มาทำในแบบนี้
คือตอนแรกเนี่ยก็ทำแบบข้าวหลามในกระบอกไม้ไผ่แบบทั่วไปนั่นแหละ
แต่ช่วงหลังในพื้นที่เริ่มจะหาลำไม้ไผ่เนี่ย

ก็เลยหาวัสดุอุปกรณ์อื่นมาแทน
แล้วก็ลองนำเอามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมาทดลองครับ

ช่วงแรกเขาใช้วิธีเผาถ่านแบบเดิมน่ะ
แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ

ก็เลยทดลองใช้เตาอบแทนจนได้สูตรที่ลงตัวครับ
แล้วก็เริ่มนำมาออกขายให้ลูกค้านะครับ
ที่สนใจสั่งซื้อผ่านทางเฟซบุ๊คราคาลูกละ หกสิบ บาทครับ
โดยต้องสั่งจองก่อนนะล่วงหน้าสองวัน
ก็คือต้องสั่งผ่านทางเฟซบุ๊คเท่านั้น
แล้วก็ต้องสั่งจองล่วงหน้าก่อนสองวัน

เมื่อลูกค้าได้ทานเนี่ยก็เริ่มมีการตอบรับที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
จากรสชาติมันหวานมันและมีกลิ่นของมะพร้าวน้ำหอม

จะไม่เหมือนกับกระบอกไม้ไผ่
ดิฉันพยายามจินตนาการกลิ่นตามอยู่ค่ะ
ว่ามันจะต้องมีความหวานของมะพร้าวอ่อน
แล้วก็มันแล้วก็หอม
มีรสมะพร้าวนิดนึงผสมกับข้าวเหนียวใช่

แต่ละวันนะครับเขาบอกว่าผลิตได้วันละแปดสิบลูกเท่านั้น
เบื้องต้นครับก็นำส่งขายให้กับลูกค้าที่อำเภอกเกาะสมุยเป็นหลัก
เนื่องจากไม่มีหน้าร้านของตัวเองนั่นเองไง
ก็จะใช้เป็นวิธีเป็นข้าวหลามอบแทน ครับ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากได้รับการตอบรับดีมากเนี่ย

เชื่อว่าน่าจะขายดิบขายดีอีกด้วยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แบบนี้ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนแล้วก็ไม่ค่อยเห็น
แล้วก็ที่สำคัญดิฉันคิดว่ารสชาติเนี่ย

คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวแปลกสนุกให้ติดตามกันอยู่ค่ะ